หนึ่งเหตุการณ์ค่ะที่ก็โอ้โห อุกอาจเหมือนกันนะคะ
อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
เป็นลักษณะของเหมือนขายใหญ่ในพื้นที่
สองแก๊งมีปัญหากันแล้วก็ดวนปืนใส่กันกลางถนน
ไม่สนใจผู้คนยิงปืนเกือบยี่สิบนัดนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าลักษณะของการก่อเหตุเนี่ย
เป็นเหมือนกับรถสวนกันมาสองคันนะคะ
แล้วแต่ละคันก็เปิดกระจกคนขับแล้วก็เปิดกระจกด้านหลังคนขับ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อุกอัดในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นสองแก๊งที่เขามีปัญหากัน
อ้วนเสี่ยงตึ้งศักดิ์ผาสุก

เหมือนกับเป็นปัญหาเรื่องของผู้หญิงอะค่ะตามรายงานข่าวเขาบอกแบบนี้นะ
เหมือนกับว่าแฟนของอ้วนเสี่ยงตึ้งไปได้กับศักดิ์ผาสุกเพิ่งพ้นโทษออกมา
ก็เลยเนี่ยมาเจอกันกลางถนนก็ยิงใส่กัน
มันยอมกันไม่ได้เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
เกือบยี่สิบนัดจริงคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปในที่เกิดเหตุเนี่ย
ปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรสิบสี่ปลอก
ปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าอีกห้าปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย
รวมแล้วก็สิบเก้าแล้วอะค่ะ โอ้โห
รถของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายไปสี่คัน
แถวนั้นมีร้านมินิมาตรกระจกก็ร้าวเต็มไปหมดเลยค่ะ
เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ทีนี้เนี่ยรอปภที่บอกค่ะคุณผู้ชมกระสุนเจาะทะลุเสื้อ
เขาก็เล่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะคะ

ไหมหรือว่ายังไง ตอนนั้นยังครับ ดูดู
พอรถประมาณอยู่นั้นนะหน้าโดม

รถหน้าก็ยิงรถหลัง
อืมคือสวนแล้วก็ยิงไปข้างหลัง

ครับ รถเก๋ง ข้างหลังคาก็ ยิงกลับมาไหมหรือยังไง อ๋อสวนกันเลย ใช่
สั้นนะเห็นไหมเห็นสั้น

แต่มันใช่เรื่องไหมมาไล่ยิงกันกลางถนนอย่างนี้
คือตามรายงานข่าวบอกว่าช่วงจังหวะที่ได้ยินเสียงกระสุนปืน

หน้าโรงแรมยังมีคนเดินไปเดินมาอยู่
รู้แล้วนะคะว่ารถสองคันที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่ก่อเหตุกันเนี่ย
เป็นรถอะไรบ้างเป็นของใครบ้างนะคะ
มีรอยถูกยิงที่ล้อหลังขวาจนยางแตก
เจ้าของรถเป็นชาวฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าเก็บลายนิ้วมือแฝงเอาไว้เป็นหลักฐาน

คันหนึ่งแล้วส่วนอีกคันคือคันนี้ค่ะ
ถูกเอาไปจอดทิ้งไว้ริมถนนประชายินดี

ที่กันชนหน้าหนึ่งนัด
ที่หลังคาอีกหนึ่งนัด
ยางล้อหลังซ้ายแตกนะคะ
นายเกรียงศักดิ์ธิรชัยอายุสามสิบห้าปีหรือศักดิ์ผาสุก
เป็นคนหัดใหญ่เป็นคนครอบครองรถคันนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานก็เก็บลายนิ้วมือแฝงเหมือนกัน
ยังไม่พอเจอรถแล้วขยายผลต่อคุณผู้ชมค่ะ
ชุดสืบสวนบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นขาใหญ่ ของหัดใหญ่
สองแก๊งเขาโกรธกันมาก่อน
ในผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกแก๊งอ้วนเสี่ยงตึง
สุรเชษเสี่ยงตึงสุวรรณวงศ์หรือรู้จักกันในวงการว่าอ้วนเสี่ยงตึง
เป็นชาวอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
เขาท้ายิงกับนายเกรียงศักดิ์ธิรชัยหรือศักดิ์ผาสุกตั้งแต่คืนยี่สิบมกราคมแล้วค่ะ
เขาท้ากันมาแล้วเนี่ยจนสุดท้ายมาเจอกันไง
มาเจอกันเมื่อคืนก็เลยไล่ยิงกัน
เดี๋ยวลองไปฟังช่วงที่เขาเฟซบุ๊กไลฟ์สักนิดนึงนะคะ
ให้มึงมาเหมือนวันนี้นะครับ เพื่อน ไอ้ซักนะ
เหมือนกับบอกว่าเวลาที่เขาไม่อยู่เนี่ยมาจัง
เดี๋ยวอยู่เมื่อไหร่เนี่ยเจอกันเนี่ย

หรือมีแก๊งมากกว่านี้อีกลองบอกเราหน่อยก็ได้นะฮะ
ตำรวจบอกว่าชนวนเหตุเนี่ย
นอกเหนือจากเรื่องผู้หญิงผู้หญิงเป็นเรื่องหนึ่งนะคะอีก
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการข้ามถิ่นกัน
ทีนี้เนี่ยพลตำรวจรีสมิทธิมุกดาสนิท
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ที่นำชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเก้า
ตำรวจภูทรสงขลาสพหัดใหญ่ขยายผล
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เปิดเผยแบบนี้ค่ะว่า
ตอนนี้รู้แล้วรู้ตัวสองแก๊งนี้แล้วนะคะ

ก็คือศักดิ์ผาสุกหรือนายเกรงศักดิ์นะคะ
ก็รู้แล้วตำรวจเขาบอกรู้ชัดเจนแล้ว

ดูพยานหลักฐานดูลายนิ้วมือแฝงตรวจ ดี เอ็น เอ
เดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างเหล่านี้

ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ
เราได้รถได้ยึดรถที่ต้องสงสัย
ซึ่งไปจอดอยู่ ใน ตามถนน

ก็เชื่อว่าต่างคนต่างคนต่าง
ยิงกันในเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็คิดว่าไม่น่าไม่น่ายากอะไร

จะดำเนินการทางคดียังไงฮะออกหมายจับหรือว่ารวบรวมพยานหลักฐานยังไงฮะท่าน ก็ถ้าพยานหลักฐาน
ยันก็จะต้องออกหมายจับนะครับ
ก็ถ้ามามอบตัวก็อีกเรื่องหนึ่ง
ตอนนี้มีมีมีกี่คนฮะที่ว่าก่อเหตุเนี่ยในข่ายที่
สองกลุ่มนะแต่ว่าตำรวจเนี่ย

เราก็เดี๋ยวมาดูมาตรวจสอบอีกทีนะเราจะมาตรวจสอบอีกที
ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่า
สองแก๊งนี้แหละเนี่ยขาใหญ่ในพื้นที่
น่าจะเป็นขาใหญ่ที่เขามีปัญหาเรื่องของยาเสพติดคุณภาคภูมิ

ทั้งสองแก๊งเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ทั้งสองคนที่เราพูดถึงเนี่ยเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการประกันตัว อืม
สู้คดีนะคะ อย่างที่ฟังเสียงเจ้าหน้าที่ไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเดี๋ยวรอพยานหลักฐาน ครับ
แล้วก็จะต้องมีการออกหมายจับต่อไปแต่ถ้าทั้งสองคนนี้ไปมอบตัวก่อนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อยู่ที่ว่าจะอยู่ในรถในคืนวันนั้นไหมที่ก่อเหตุยิงกันนะครับ
ก็ต้องดูว่าหลักฐานจะไปถึงหรือไม่อย่างไรนะครับ